เรื่องหนึ่งนะครับที่ทางแบงค์ชาติเองก็ออกมาแจ้งกันอยู่นะ
ก็เป็นเรื่องของธนบัตรที่ออกมาในโอกาสพิเศษนะฮะ
เป็นธนบัตรที่ระลึกฉบับละหนึ่งร้อยบาทแล้วก็หนึ่งพันบาท
ใช่ค่ะ แต่ฉบับละหนึ่งร้อยบาทเนี่ยที่หลายคนอาจจะสับสนเพราะว่า
ท่านไม่ได้เก็บเป็นที่ระลึกแต่เอาไปใช้จริง เพราะว่าใช้จริงได้
สีก็จะคล้ายคล้ายกับแบงค์พันธุ์นะฮะมีร้านขายโจ๊กอยู่ร้านหนึ่งครับทุกผู้ชมครับค่ะ
พ่อค้าโจ๊กนะฮะอยู่ตลาดโรงศรีบางวัวจังหวัดฉะเชิงเซานะครับ
ได้โพสต์ภาพพร้อมกับเรื่องราวบอกว่ามีลูกค้ามาซื้อโจ๊กสองถุง
สองถุงก็ราคาเจ็ดสิบบาทลูกค้าจ่ายเงินแบงค์หนึ่งร้อยเป็นแบงค์หนึ่งร้อยที่ระลึกนะครับ
แต่ว่าตัวเขาเนี่ยพ่อค้าเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่าเป็นแบงค์พัน ทอนไปเก้าร้อยสามสิบนะฮะ
มารู้ตัวอีกทีก็ไม่ทันแล้วลูกค้าไปแล้วนะครับ
ก็เลยโพสต์เฟซบุ๊กบอกให้ลูกค้าเนี่ยเอาเงินที่ทอนเกินเนี่ยมาคืนเถอะนะครับ
ทีแรกเนี่ยระบุข้อความบอกโปรดเอามาคืนด้วยทอนตังค์ผิดไปไม่เหลือกำไรเลย
ซื้อโจ๊กสองถุงทอนไปเก้าร้อยสามสิบถ้าไม่เอามาคืนผมจะดูกล้องวงจรปิดนะครับ
จากนั้นอีกสักสามชั่วโมงนะฮะพ่อค้าโจ๊กคนนี้โพสต์อีกครั้ง
ลักษณะก็จะเป็นแบบให้ลูกค้าเห็นใจนะบอกว่าถ้าลูกค้าสงสารก็ขอคืนแล้วกันนะครับ
ตื่นตีสองครึ่งลุกขึ้นมากวนโจ๊กให้คุณลูกค้าทาน
แต่วันนี้ผมไม่ได้กำไรเลยแต่ไม่คืนก็ไม่เป็นไร
อย่าลืมกลับมากินโจ๊กผมอีกนะครับ
แฮชแท็กเสียตังค์ไม่ว่าแต่อย่าเสียลูกค้า

ทีแรกอาจจะรู้สึกว่าแหมเราโพสต์แรงไปหน่อย
แต่คนที่เห็นโพสต์นี้บางคนเขาก็บอกว่าก็ถูกแล้ว
คุณก็ถ้ามีกล้องวงจรปิดก็เปิดดูเลย
ก็จะได้ชัดเจนไปว่าเอ๊ะทอนผิดให้กับคนไหนยังไง
เพราะคนที่เขารู้ตัวว่าทอนผิดเนี่ยทอนเกินไปเนี่ย
ความจริงถ้าเขารู้ตัวจริงเนี่ยเขาอาจจะต้องบอกตั้งแต่แรก
หรือว่าใครที่คิดว่าเอ้าได้เงินเกินมาเนี่ย
แล้วก็ไม่ทันรู้ตัวเนี่ยเพราะบางทีเราก็ไม่รู้ว่า

คิดว่าเราหยิบแบงค์พันธุ์ให้ก็ได้อย่างนี้ใช่ไหม

แต่เงินทุกบาททุกสตางค์มีค่ามากไงคะโอ้โห
โจ๊กพ่อค้าบอกว่ากว่าจะได้กำไรอะ